คุณผู้ชมคะมีร้านทองร้านหนึ่งค่ะอยู่ในซอยประชาอุทิศสิบเขตราชบุรณะกรุงเทพนะคะ
จริงแล้วคนที่เขาอยู่แถวนั้นบอกว่าร้านทองร้านนี้เปิดมานานยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
เป็นร้านทองที่คนแถวนั้นคุ้นเคยก็เห็นขายทองอยู่ตรงนั้นนะคะ
แต่พอมีคนเอาทองไปจำนำที่ร้านทองแห่งนี้แล้วก็จะเอาเงินไปถ่ายถอนเอาทองคำคืนมา
ร้านทองร้านนี้กลับบ่ายเบียงไม่ยอมคืนบอกว่าเจ้าของร้านไปต่างจังหวัดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาคืน
บอกว่าเจ้าของร้านไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเอาคืน
บอกว่าพ่อเจ้าของร้านเสียชีวิตอะเจ้าของร้านต้องไปงานศพถ่ายไม่ได้ตอนนี้
คือมีคนเนี่ยเจอแบบนี้หลายคน หลายคนมากค่ะณตอนนี้เขาไปแจ้งความนะคะ
แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่คนแชร์ต่อกันเยอะมาก ทำให้คนรู้ว่าเฮ้ย นี่โดนเหมือนกันเยอะเลยนี่
แล้วปรากฏว่าจะเอาเงินไปถ่ายคืนเนี่ยนะร้านไม่ยอมคืนเขาก็เลยถ่ายภาพแล้วก็โพสต์คลิป

เข้าโรงพยาบาล จะถ่ายคืนทำไม
ทำไมคุณไม่รับผิดชอบหน่อยเนี่ยครับลายมือ ก็นั่นแหละ ปีก็ลายมือพี่เปิดอะ ก็ลาย
พี่เปิดเป็นคุณนั่นแหละเอาของฉันไปคุณมาว่าฉันเอาของคุณไปตอนไหน

แต่ถ้าเราเอาเงินมาถ่ายคืนหมดเราก็ต้องได้ของคืนไง
ถูกต้องเพราะเราเอามาจำนำแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเขานะ
เชื่อว่าท่านคงจะเห็นคลิปนี้กันอยู่พอสมควรแล้วล่ะ
แต่ว่าวันนี้บอกไว้ก่อนว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีตามให้ครบถ้วนทุกแง่มุมเลย
ใช่ค่ะเรามีเสียงเจ๊เจ้าของร้านทองด้วยซ้ำ
เดี๋ยวรอฟังนะคะว่าเจ๊จะตกลงว่าจะยังไง
คือคนที่โพสต์คลิปนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเอาทองคำน้ำหนักสองบาท
ไปจำนำเอาไว้นะคะแล้วก็ได้เงินมาสองพันบาท
พอครบกำหนดก็จะเอาเงินไปถ่ายทองคืน
แต่พอไปถึงร้านทางร้านบ่ายเบี่ยงอะค่ะ
ไม่ยอมคืนทองให้หลายครั้งแล้วด้วย
แล้วมีข้ออ้างแตกต่างกันออกไปจนผู้ชายคนนี้เขาโมโหอะ
ก็เลยต้องไปเถียงกับพนักงานในร้านทองอย่างที่เห็นในคลิป
พนักงานในร้านอีกคนนึงก็พูดขึ้นมาว่า
ก็ไปดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายก็แล้วกัน
ผู้เสียหายเขาเลยอะก็ต้องว่ากันไปด้วยเรื่องของข้อกฎหมายเขาไปแจ้งความนะ
คือน้ำหนักทองคำสองบาทก็ประมาณสี่หมื่นค่ะแต่เขาจำนำเอาไว้คือต้องการเงินแค่สองพัน แค่สองพันค่ะ
คือทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับเจ้าของโพสต์เลยนะคะ
คุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเราก็ไปคุยกับเจ้าของโพสต์
ที่ชื่อว่านายพีรพัฒน์ถาบัณฑิต
เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
วันนั้นตัวเองรถเสียจำเป็นต้องใช้เงินแบบเร่งด่วน
ก็เลยเอาทองคำไปจำนำวันนั้นร้านทองร้านนี้เป็นร้านเดียวที่เปิดแต่เช้า
ก็เลยเอาทองไปจำนำทองเนี่ยน้ำหนักสองบาทจำนำไว้ในราคาแค่สองพันบาท
แล้วก็เอาเงินไปซ่อมรถ หนึ่งพฤษภาคมไปที่ร้านทองร้านนี้ค่ะ
ก็จะไปถ่ายทองที่จำนำออกมาแต่พนักงานบอกว่า
เจ้านายไปต่างจังหวัดไปเรื่องที่ดิน
เดี๋ยวรออีกอาทิตย์นึงได้ไหมค่อยมาถ่ายทองคืน
เขาก็เออไม่เป็นไรครั้งแรกไงครั้งแรกก็รอ
รออาทิตย์หนึ่งนะแปดพฤษภาคมไปอีกรอบ
รอบนี้พนักงานที่ร้านทองบอกว่าเจ้านายไม่สบาย
เข้าโรงพยาบาลเปิดตู้เซฟเอาทองออกมาให้ไม่ได้
โอ้โห อ่า ขอเลื่อนไปก่อนได้ไหม
สิบสองพฤษภาคมได้ไหมอืม
เลื่อนไปอีกครับทีนี้อะไม่เป็นไร
เลื่อนอีกก็เลื่อนอีกไปอีกรอบรอบนี้ก็บ่ายเบียงอีกอะ
คุณผู้ชม รอบนี้บอกว่าไงรู้ไหม สิบสองพฤษภาเนี่ยเหรอ ว่ายังไงฮะ
พ่อของผู้จัดการร้านอะตายอ่า
ต้องไปจัดการงานศพเอาทองมาให้ไม่ได้อ้างพ่อตาย
เออ ใช่บอกเอามาอีกทีสิบหกพฤษภาแล้วกัน อ่าสามครั้งแล้วนะ
ซึ่งก็คือวันนี้ค่ะวันนี้สิบหกพฤษภาคมอืม
นัดกันสิบโมงเช้าแต่ไปนัดที่สอนอเลยนะคะ
นราชบุรณะแต่พอถึงเวลาไม่มาค่ะ
เจ้าของร้านทองไม่มาตามนัดค่ะ
เขาบอกแบบนี้ครับเขาโทรมาบอกทุกครั้งเขาก็บอกว่าได้
วันนั้นคุณเกิดมาคุณจะได้แน่นอนคุณจะได้แน่นอนอย่างนี้ครับ
แต่ก็ไม่ได้คืนนาทีสี่รอบห้ารอบแล้วครับ
ก็คือบ่ายเบี่ยงการถ่ายคืนเรื่อย
คือมันหลายครั้งจนแบบเออมั่นใจแล้วว่าร้านนี้
มีพฤติกรรมช่อกงแน่นอนครับ อืมคือผู้เสียหายเขาสงสัย
ไงคะว่าเอายังไงเนี่ยตกลงเขาจะได้ทองของเขาคืนหรือเปล่า
อืมบ่ายเบียงหลายครั้งมากเลื่อนหลายรอบมาก
ตกลงทองของเขาว่ายังอยู่ไหมร้านทองเอาทองเขาไปไปทำอะไรหรือเปล่า
ไปจำนำต่อไปขายหรือไปทำอะไรหรือเปล่าคือสงสัยมากไง
แล้วถ้าหากว่าผู้จัดการร้านไม่ว่างเจ้าของร้านไม่อยู่
คนอื่นทำแทนได้ไหมล่ะก็ก็เขาเอาเงินไปถ่ายคืนอะ
คือโดยความรู้สึกของเราถ้าเราเอาของไปจำนำเนี่ยอืม
เราก็ต้องรู้สึกเหมือนว่าเอาเงินไปฝากแบงค์ใช่ไหม
ทองของเราก็คงอยู่ในตู้เซฟที่ร้านเขานั่นแหละ ถูก
ถ้ามีเงินมาถ่ายคืนเราก็ได้ของคืนถ้าเราไม่ส่งดอกเบี้ยไม่มาถ่ายอะไรคืนเลย
เขาก็ยึดของของเราไปค่ะแต่นี่ทองเราไปอยู่ไหน ใช่ไง
สงสัยว่าท้องอยู่ไหน ย้อนไปสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
นักข่าวของเราเนี่ยไปสอบถามข้อเท็จจริงจากร้านทองร้านนี้นะคะครับ
แล้วผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปที่เปิดให้ดูไปตอนแรกอะค่ะ
อ้างว่าเป็นพนักงานของร้านแล้วก็ให้ข้อมูลสั้นว่าก็ตกลงกับ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่เป็นลูกค้าแล้วไง
ว่าจะเอาทองมาให้ถ่ายถอนสิบหกพฤษภาคมซึ่งก็คือวันนี้ครับ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาที่ต้องเลื่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้จัดการ
ซึ่งเป็นคนถือกุญแจเพียงแค่คนเดียวอืม
ผู้จัดการไม่สบาย นอนพักฟื้นอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็ไม่สามารถเอากุญแจมาเปิดตู้เซฟให้ลูกค้าได้ตามกำหนดเขาอ้างแบบนี้ ครับ
แล้วเขาก็ยืนยันว่าทางร้านไม่ได้โกง ทองไม่ได้หายไปไหน
เขายืนยันว่าอยู่ในตู้เซฟนะเมื่อสิบสี่พฤษภาคมที่นักข่าวเราไปถามมานะ
แต่เปิดได้คนเดียว เขายืนยันว่าทองอยู่ในตู้เซฟ
แต่กุญแจเปิดตู้เซฟอยู่ที่ผู้จัดการผู้จัดการป่วยนอนพักรักษาตัวอยู่นครสวรรค์ อืม
ยืนยันนอนยันว่าสิบหกพฤษภาคมได้ทองคืนแน่อันนี้เขายืนยันกับเรา
เมื่อสิบสี่พฤษภาคมว่าวันนี้ลูกค้าจะได้ทองคืน
น้องช่วยยืนยันหน่อยเพราะว่าวันพฤหัสนี้เขาจะได้ของแน่นอน แล้วทองยังอยู่เนาะยืนยัน

หนีแล้วแหละ แต่ทีนี้มัน

นัดเขามาเอา คือที่มาไทยเนี่ยคือปกติแล้วก็ไม่มีปัญหา ลูกค้าก็เข้าใจ แล้วก็อธิบายให้ลูกค้าฟัง แล้วก็บอกเหตุผลอันนี้ไป คือไม่มีเหตุผลอย่างอื่นเหตุผลอันนี้อันเดียว
อืมแต่เขานัดกันสิบโมงเช้า
เจ้าของร้านทองไม่เอาทองมาให้

แต่ช่วงบ่ายเขาเจอกันนะเขาได้ทองคืน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกที เดี๋ยวค่อยไล่ไป

พนักงานที่ร้านให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

คนเขาก็เห็นว่าอ๋อร้านนี้เนี่ย

เฮ้ยเราก็เจอแบบนี้เหมือนกัน

ติดต่อมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็เปิดเผยนะครับบอกว่า

นี้เปิดมานานแล้วไม่ต่ำกว่า๒๐ปี

เคยซื้อทองน้ำหนักสามบาท

ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วสองห้าหกหนึ่ง
เขาอยากจะทำลายทองใหม่ค่ะอ่าลวดลายที่ทองคำของเขาเนี่ย
ก็เลยเอาทองไปทำที่ร้านนี้คุยกับทางร้าน
ตกลงกันว่าใช้เวลาในการทำลายใหม่สักประมาณหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์มารับได้เลย จ่ายเงินไว้ให้ทางร้านนะครับ ค่ะ
เพิ่มไปอีกห้าพันบาทเพื่อเป็นค่าการทำลายใหม่อืมอ่า
ทองคำเนี่ย สามบาท ค่ะนะ ปรากฏว่าเรื่องราวมันไม่จบฮะ
เพราะถึงเวลากำหนดที่จะมารับทองคำที่ให้ทำลวดลายใหม่เนี่ย
ร้านทองบ่ายเบี่ยง ไม่ยอมคืนทองให้ด้วยเหตุผลลักษณะเหมือนกับที่เป็นข่าวของคนอื่นเลย
พอถึงเวลารับทองคำก็เจ้านายไม่อยู่มั่ง เปิดเซฟไม่ได้บ้าง
เจ้านายไม่สบายอยู่โรงพยาบาลบ้าง ทำให้ทุกครั้งที่ถึงเวลากำหนดรับทอง
เจ้าของทองผู้ชายคนนี้ไม่เคยได้ทองคำของเขาคืนสักครั้งเดียว
นับตั้งแต่กันยายนปีหกหนึ่งมาจนถึงวันนี้แปดเดือน โอ้โห
จากที่สัญญาครั้งแรกว่าหนึ่งอาทิตย์ เขามีทองคำน้ำหนักสามบาทอยู่ที่ร้าน ค่ะ
และจ่ายเงินค่าทำเอาไว้ห้าพันบาท โอ้ แปดเดือนน่ะ
ทำให้เขารู้สึกว่าจนถึงวันนี้เขาไม่แน่ใจว่าไอ้ทองคำน้ำหนักสามบาทของเขาเนี่ย
มันยังอยู่ไหมหรือมันอยู่ไหนอะไรยังไง
ก็เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความไว้เป็นหลักฐานไว้เหมือนกัน
ผมก็ซื้อร้านร้านของน่ะ ตอนแรกซื้อสองบาท
ทีหลังก็ไปเพิ่มอีกบาทไงแต่ทองผมมันมันมันจะขาดไง
ให้เขาจ้างเขาทำจ้างเขาทำอาทิตย์เดียวเสร็จ
ทำไปทำมาไปถามแล้ว ช่างไม่อยู่ช่างไปพักร้อน
นี่ช่วงนี้ผมไปถามก็บอกช่างไม่สบาย
ทำไมเราถึงไว้ใจร้านนี้มันอยู่มานานแล้วถูกไหม
อยู่มานานก็ยี่สิบปีแล้วก็เห็นเขาอยู่ประจำไง
แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไง สมมุติเจ้าของร้านเขาฟังอยู่
เราอยากบอกอะไรตอนนี้ ว่าถ้าไม่ได้ทองก็เอา
เอาเงินคืนนึกเพราะว่าหลายเดือนแล้วไง
แปด นี่แปดเดือนนี้แหละ ทองคำน้ำหนักสามบาทนี่หกหมื่นกว่าบาทนะ
ไม่ได้คุณพี่ต้องได้คืน แล้วไอ้ที่ร้านบอกว่ายังอยู่ยังอยู่
แต่มันไม่เห็นไงค่ะไม่ใช่แค่สองคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้มีอีกหลายคนเลยครับที่เขาเจอลักษณะแบบนี้
จากร้านเดียวกันนะฮะเขาไปที่สถานีตำรวจ
สนราชบุรณะเจ้าของท้องที่นะฮะเพราะว่าเขารู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลของร้านทองร้านนี้
ที่เวลาจะไปถ่ายถามเพื่อขอคืนทองเนี่ยนะถูกบ่ายเบียงทุกครั้ง
ก็เลยเชื่อกันว่าคงจะตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวฟังดูนะครับ
วันที่สามสิบเมษาเขาบอกหนูโทรไปหาเขาเขาบอกต้องแจ้งล่วงหน้าสามวัน
ต้องแจ้งล่วงหน้าสามวันว่าถ้าจะมาถ่ายทองเขาก็นัดนัดกับหนูวันตอนแรกนัดว่าวันที่แปด
วันที่แปดพฤษภาให้มาให้มาร้าน แล้วทีนี้มีเสียงผู้หญิงแทรกคนนึง
บอกว่าให้มาวันที่สิบเลยทีเดียววันศุกร์หนูก็ไปวันที่สิบ
วันที่สิบไปแล้วเขาบอกว่าเฮียยังไม่มาเลยไม่รู้ว่าเฮียจะกลับมาตอนไหน
แล้วเขาบอกว่าถ้าทองได้แน่นอนไม่ต้องกลัวเขาพูดอย่างนี้
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูก็ออกมาเลยวันที่สิบสี่โทรไปอีก
วันที่สิบสี่พฤษภาโทรไปโทรไม่ติดแล้ว ว่าโดยโดยประสบการณ์ก็คือว่าเรา
ทำงานร้านทองนี่มันมันมันไม่ใช่แบบนี้ คือค่ะมันต้องระบุชื่อร้านมี
ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ระบุว่าจำนำทองกี่เดือน
กี่เดือนต่อดอกทีนึงค่ะประมาณนี้ดอกร้อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ถ้าแบบว่าคุณมีมีเหตุที่จะต้องจำเป็นจะต้องใช้ตังค์อย่างนี้
ให้ไปลงรับจำนำแนะนำให้ไปลงรับจำนำ
แล้วก็ร้านทองที่อยู่ใกล้บ้านที่คุณเคยเข้าออกแล้วก็น่าเชื่อถือได้ค่ะ
อืมค่ะแต่อันนี้ทุกคนคือไม่ได้ไปโรงรับจำนำนะฮะ
ไปร้านทองค่ะแล้วเขาก็บอกก็ร้านทองร้านนี้อยู่มายี่สิบกว่าปีอะ
ใช่คืออันนี้ร้านทองร้านเดียวนะ ร้านทองอื่นที่เขาทำอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาก็มีนะครับ
แต่ว่าเนี่ยเขาเจอกันหลายหลายคนนะครับทีเนี้ยมันก็ ทำให้เหยื่อหลายหลายคนเนี่ย
รู้สึกว่าเขาอยากจะได้ของคืนแล้วของมันไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนมีคำถามครับว่าเออแล้วทำไมถึงมาจำนำไว้กับร้านนี้กันเยอะจัง
ค่ะ คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามทุกๆคนที่มาที่สอนอเนี่ยเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะครับ
ว่าเออทำไมถึงมาจำนำแล้วก็เจอกันแบบนี้หลายคนเลยก็เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านทองที่ เปิดให้บริการมานานที่สุดในย่านนี้
ที่ทุกคนบอกนะและอย่างนี้ฮะเป็นร้านเดียวที่เปิดเช้าที่สุดในระแวกนี้
บางทีคนร้อนเงินค่ะมาแต่เช้าวันนี้จำเป็นต้องใช้เงินร้านอื่นยังไม่เปิด
เปิดแต่เช้าอยู่ร้านเดียวก็เข้าร้านนี้อ่ามันก็เลยเนี่ยแหละครับ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ทุกคนบอกตรงกันว่าตอนนี้อยากได้ความชัดเจนที่สุดจากทางร้านทองร้านนี้
ว่าจะเอายังไงกันแน่จะได้ทองคืนหรือไม่ ถ้าได้คืนได้คืนเมื่อไหร่
หรือหากไม่ได้คืนทองคำของแต่ละคนไม่อยู่แล้วจะชดเชยยังไง
ชดเชยเป็นเงินสดเลยไหมนี่คือสิ่งที่ผู้เสียหายต้องการคำตอบจากทางร้านทองที่สุดในวันนี้
ค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวค่ะคุณจอมขวัญถามตรงให้ครับ
เจ้าของร้านจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวรอดูนะคะแต่ว่าที่สนราชบุรณะ
ตำรวจบอกว่าณตอนนี้มีผู้เสียหายรวมตัวกันไปแจ้งความหกรายนะคะ
ในส่วนของนายพีรพัฒน์คนที่เราให้ดูคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ คลิป แรกเลยอะค่ะ อันนี้คลิปต้น เรื่องเลย
ตอนแรกนัดกันไว้สิบโมงเช้าว่าร้านทองจะเอาทองมาให้ถ่ายคืนที่สอนอราชบุรณะสิบโมงเช้าไม่มา
ตอนบ่ายค่ะ ตอนบ่ายได้เจอกันแล้วค่ะแล้วก็ได้รับทองนี่ อ๋อตกลงมานะ อ่า
น้ำหนักสองบาทนายพิรพัฒน์ก็ถ่ายคืนแล้วนะคะ
ก็บอกว่าดีใจที่ได้รับทองคำคืนก็ขอให้เรื่องจบหลังจากที่ได้รับทองคำคืนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือเขาอธิบายมาแบบนี้นะครับคือจังหวะที่ผมไปจำนำทอง
ผมจำนำทองไว้แค่สองพันแล้วทีนี้ หลานเขาประสบอุบัติเหตุ
ไม่เข้าโรงพยาบาลเขาก็เลยเอาไปทำให้มีมูลค่าแล้วก็มาใช้จ่ายก่อน
แล้วก็ค่อยไปเอามาคืนให้ครับ พูดง่ายๆคือเอาทองเราไปหมุนก่อน
ใช่ครับ เป็นเงินก่อน ใช่ครับ เขาได้บอกไหมครับว่าเส้นอื่นๆเขาจะเอามาให้วันไหนหรือว่ายังไงครับ
อ่าผมก็ถามอยู่เขาก็บอกว่าต้องไปติดต่อทางร้านอีกทีนึงครับ
เจ้าของร้านยอมรับว่าเอาทองคำของนายพิรพัฒน์ไปผันเป็นเงินเอามาใช้ก่อน
จะไปรูปแบบไหนก็แล้วแต่จะไปเล่นแชร์ทองหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่
แต่เอาเป็นว่ารับจำนำทองเขาไว้ตั้งแต่สิบเจ็ดเมษา ใช่
คือไม่กี่วันเนี่ยเขาต้องสองพันบาทที่เขาจำนำเนี่ยเขาไปถ่ายคืนนะอืม
แต่เนี่ยยื้อไว้เดือนหนึ่งอะเนี่ยอันนี้สิบหกพฤษภาเกือบเดือนอะ
พรุ่งนี้ก็จะครบเดือนแล้วอะ แล้วได้คืนมาแค่รายเดียวนะคะ
ผู้เสียหายอีกห้ารายยังนะคะยังไม่ได้คืนนะคะ
เอาบางคนเขาแปดเดือนนะ อืม ยังไม่ได้คืนค่ะ
คือคนที่เอาทองไปคืนให้กับนายพิรพัฒน์เนี่ยนะไม่ใช่เจ้าของร้าน
เขาบอกว่าเขาเป็นแค่ตัวแทนรู้จักกับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านมาไม่ได้เพราะไม่สบาย เฮียนี่ไม่เคยอยู่เลย
ไม่สบาย ตัวแทนมา ไม่เคยเฝ้าร้านทองตัวเองเลย นี่ถ้าทองหายหมดร้าน
ทำยังไงเนี่ย ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าผู้เสียหายรายอื่นอื่น
อีกห้าคนไปติดต่อกับทางร้านเอาเองก็แล้วกันนะ
อืม เป็นตัวแทนเอามาคืนให้นายพีรพัฒน์คนเดียว ครับ
พันตำรวจโทบุญนำลบโลการองผู้กำกับการสอบสวนสนราชบุรณะ
ก็เลยบอกว่าผู้เสียหายอีกห้าคนที่ไปร้องทุกข์เอาไว้
ยังไม่ได้รับทองคืนเดี๋ยวจะมีการสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ตำรวจจะเชิญเจ้าของร้านมาสอบสวนนะคะแล้วตำรวจจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ร้านทองนี้ด้วยนะคะ กำลังสอบปากคำคือสอบปากคำผู้เสียหายแต่ละคนว่ามีการ
ดันบนทองกี่บาทแล้วก็จำนำไว้เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ครับ
ซึ่งแต่ละรายก็จะสอบโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดสอบไปแล้วก็จะ ตามทางเจ้าของร้านมา
เรื่องทองว่ามีทองยังอยู่ที่ร้านไหมแล้วจะเข้าตรวจสอบกับฝ่ายปกครองอีกทีนะครับว่าทองอยู่ที่ร้านหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทบุญนำก็เลยบอกว่ากรณีนี้นะคะถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าทองของลูกค้าที่เอาไปจำนำไม่อยู่ที่ร้าน
ครับแล้วมีการเอาทองของลูกค้าเอาไปหมุนเอาไปจำนำต่อเอาไปขายต่อหรือเอาไปผันให้เป็นเงินเนี่ยค่ะ
จนทำให้ลูกค้าไม่สามารถไปถ่ายถอนได้ตามกำหนดเวลาจะถือว่าเจ้าของร้านทองมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะคะ
อ๋อเหรอฮะ ยักยอกทรัพย์เลยนะคะแต่สำหรับผู้เสียหายรายแรกที่เขาได้รับทองคำคืนไป
ผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความก็ถือว่าคดีจบ
ส่วนอีกห้าคนเดี๋ยวจะต้องมีการติดตามกันต่อไป
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านทองด้วยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาร้านทองปิด
ปกติเนี่ยเปิดตั้งแต่เช้าเก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม

แต่ว่าวันนี้คุณจอมขวัญได้คุยกับเจ๊เจ้าของร้านทองเจ๊หมวยอะ
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ผ่านรายการถามตรงนะคะเพราะว่ามีผู้เสียหายมาในรายการคุณจอมขวัญนี่
ผู้เสียหายมานั่งกันสองคนแล้วก็มีทนายมาแล้วก็ได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
แล้วก็คุณจอมขวัญบี้ถามเลยตกลงจะได้คืนวันไหนเนี่ยวันไหนเนี่ยทองอะลองฟังดู
เจ๊หมวยเนี่ยก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ใช่เจ้าของคนเดียวนะ เออก็เลยไม่รู้ ค่ะบอกมีหุ้นมีหุ้น
คุณพิธีกรคะดิฉันบริสุทธิ์ใจค่ะดิฉันไม่ได้ไม่ไม่ได้เจตนาที่จะ ต้องการ จะโกง นะคะ เข้าใจเข้าใจ ไม่ไม่ดิ
ดิฉันถือว่าดิฉันคืนให้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าดิฉันไม่คืนให้เนี่ย
ดิฉันก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะป่านนี้ดิฉันก็ปิดร้านหนีไปแล้ว
เจ๊หมวยสักวันที่ยี่สิบสักวันที่ยี่สิบได้ไหมคะวันที่ยี่สิบเดี๋ยวให้เขาไปรับที่สอนอราชบุรณะได้ไหมคะ ยังต้องทำมาหากินต่อ
ไม่ทันค่ะไม่ทันดิฉันตอนนี้ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลย เอาวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ค่ะ คือ ภายในวันอาทิตย์หน้าค่ะภายในวันอาทิตย์หน้าดิฉันไม่อยากจะนัดไปแล้วเดี๋ยวดิฉันไม่ได้กลับ ยี่สิบสี่ไป ไปรับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เอางี้เอางี้คือถ้าวันวันอาทิตย์หน้าคือยี่สิบหกถูกไหมคะ ฉันเผื่อฉันเผื่อไปก่อนนะคะ
ค่ะ ถูกนะกับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกเจอเอ่อไปเอาทองได้ที่สนราชบุรณะ นะคะ ค่ะ
หมวยบอกว่าที่นัดกับตำรวจไว้เนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบหกวันอาทิตย์เหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นที่พูดในรายการเราเพราะฉะนั้นตรงกับตำรวจแล้วถูกไหมคะ
อะไรนะคะ อ่าที่คุยในรายการเมื่อสักครู่นี้คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกพฤษภาคมบ่ายสามเนี่ย
ตรงกันกับที่คุยกับตำรวจไว้ถูกไหมคะ ใช่ค่ะ อ่าบ่ายสามนะ ค่ะ ตามนั้นนะคะ เอาล่ะ ค่ะค่ะ อืม ยี่สิบหก
ษภาคมบ่ายสาม เจ๊เขายืนยันว่าวันอาทิตย์หน้า จะเอาทองไปคืนให้กับผู้ที่เขา

เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าเวลาจะไปจำนำทองแบบนี้ค่ะให้ไปที่โรงรับจำนำน่าจะดีกว่า
แล้วก็ตรวจสอบเอกสารหลักฐานให้ดีว่าใบที่ได้มามันมีรายละเอียดระบุอะไรเอาไว้ชัดเจนไหม
หรือว่าร้านทองที่เชื่อถือได้นอกจากจะทำให้เรารู้ว่าเจ้าของเจ้าของร้านจะคืนทองให้กับผู้เสียหายวันไหนแล้ว
ก็ทำให้เรารู้อีกอย่างหนึ่งว่าเรื่องเงินเงินทองก็อย่าไปคุยกับคุณจอมขวัญ
ต้องคุยให้คุณจอมขวัญทวงให้ให้ตามให้ใครเป็นหนี้เนี่ย